ขอแนะนำนะคะ Home Pro Fair ค่ะ งาน

เลยค่ะ ข้าวเกรียบน่าทานมากเลยอ้าว

คุณผู้ชมกำลังชิมกำลังช็อปเพลินๆ

ว่างานนี้นอกจากของอร่อยที่มีให้เราทานเยอะแยะ

จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีหลากหลายโซนให้ช็อปสินค้า

นำมาลดราคา ลดหนักมาก

สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

แล้วบางอย่างเกินเจ็ดสิบค่ะอยากจะกระซิบ
เรียกว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีที่ไม่ควรพลาด

ถึง ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สิบ่ วันเท่านั้นใช

เพราะว่าเราจะมีสินค้าโปรโมชั่นที่ขายเฉพาะวันธรรมดา

แล้วก็จะมีส่วนลดที่ลดให้เพิ่มเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่ต้องมา แบบสามวันสุดท้ายหรือมาวันสุดท้ายไม่จำเป็น ค่ะ

สวัสดีค่ะ
โหเป็นอีกหนึ่งงานที่ต้องขอแนะนำเลยนะคะ
จัดวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่เมืองทองธานี

วันเท่านั้นนะคะรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งของกินและก็ของใช้ในบ้าน